กระทบจากพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นช่วงสองสามวันนี้หน่อยนะคะ

ปราจีนบุรีมีพายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงนะคะ
ต้นไม้เนี่ยหักโค้นกีดขวางเส้นทางการจราจรเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และชาวบ้านก็ต้องช่วยกันเคลียร์พื้นผิวจราจรละค่ะ
เส้นทางปราจีนบุรีเขาใหญ่ใกล้ด่านเนินหอมจังหวัดปราจีนบุรี
หลังเกิดพายุฤดูร้อนฝนฟ้าขนองแล้วก็ลมกระโชกแรงนะคะ
ต้นไม้ขนาดใหญ่ก็หักโค้นลงมาตลอดเส้นทาง
บริเวณหลักกิโลเมตรที่ สิบเก้า ค่ะ มีต้นไม้หักโค่นขวางถนนทั้งสองช่องจราจร
ทำให้รถติดขัดเป็นระยะทางยาว
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ต้องขอสนับสนุนกำลังพร้อมเครื่องมือ
ช่วยตัดต้นไม้และกิ่งไม้ออกจากเส้นทางด้วย
ใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมงเลยนะคะถึงจะสามารถเคลียร์พื้นผิวจราจร
ทั้งสองช่องจราจรให้ใช้งานได้ตามปกติ
อีกเส้นหนึ่งก็คือถนนสายสามศูนย์สี่ช่วงกบินบุรีนาดีค่ะ
เส้นนี้ก็มีต้นไม้ใหญ่หักโค้นขวางถนนหลายจุดเหมือนกัน
แถมยังมีอุบัติเหตุรถกระบะมิซูบิชิสีเทา
เสียหลักตกร่องกลางถนนเพราะว่าถนนลื่น
แล้วก็ถลายไปชนกับต้นไม้จนพังยับเยินทั้งคันด้วย
คนขับเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะเหตุเกิดบริเวณหน้าโรงพยาบาลกบินบุรี
ส่วนคอกวัวของชาวบ้านในตำบลหนองกี่
อำเภอกบินบุรีก็ถูกพายุพัดพังเสียหายเหมือนกัน

เพราะดีนะคะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีชาวบ้านสามคนนะคะได้รับบาดเจ็บหลังเข้าไปหลบฝนใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วมันเกิดฟ้าผ่าต้นไม้ต้นนั้นพอดีค่ะ
เบื้องต้นทีมอาสากู้ภัยนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลกบินบุรีทั้งหมดอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
อันนี้คือภาพเหตุการณ์ที่กิ่งไม้กิ่งโพเนี่ยมันร่วงลงมาใส่รถจักรยานยนต์นะคะ
ส่วนพื้นที่นครนายกค่ะก็ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนเหมือนกัน
แต่เบื้องต้นยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ
ที่อำเภอบ้านนาค่ะมีเสาไฟฟ้าล้มกิดขวางทางจราจร
บนถนนสายรังสิตนครนายกแล้วก็ถนนเรียบคลอง
ทำให้รถไม่สามารถสัญจรได้นานกว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งเคลียร์พื้นที่จนสามารถให้รถสัญจรได้ตามปกติ
รวมถึงที่วัดสมอในตำบลบ้านนากำลังมีพิธีชาปนกิจศพอยู่
ก็มีลมพายุพัดเต็นต์ขนาดใหญ่ล้มเสียหายระเนรนาศเลยนะคะ
เจ้าภาพต้องรีบเก็บข้าวของกลับเข้าไปในวัด
ขณะเดียวกันตลาดนัดชุมชนที่อยู่ใกล้เคียง
ก็ได้รับความเสียหายจากแรงลมด้วยเหมือนกัน
ข้าวของกระจัดกระจายไปหมดเลยค่ะ

เป็นพายุฤดูร้อนที่พัดถล่มในหลายพื้นที่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ตำบลบ้านลานและตำบลหินตั้งอำเภอบ้านไผ่ค่ะ

มีลมกระโชกแรงมีลูกเห็บตกด้วย
สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนจำนวนมาก
ต้นไม้ป้ายโฆษณาก็หักโค้นกีดขวางการจราจร

เร่งเคลียร์พื้นผิวจราจรให้รถสามารถสัญจรได้ตามปกติให้ได้เร็วที่สุด
ส่วนเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็ต้องเร่งแก้ปัญหาไฟฟ้าดับในหลายพื้นที่เหมือนกัน
ให้ชาวบ้านสามารถใช้กระแสไฟฟ้าได้ตามปกติ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งสำรวจความเสียหาย
เพื่อเร่งช่วยเหลือตามขั้นตอนต่อไปด้วยนะคะ